สัตวแพทย์ก็เตือนนะคะว่าเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนและอุณหภูมิ
ลดลงอย่างรวดเร็วจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่า
โดยเฉพาะสัตว์ที่มีพิษค่ะก็จะออกมารับแสงแดดเพื่อหาความอบอุ่น
รวมทั้งอาจจะไปซ่อนตัวอยู่ตามบ้านเรือนของประชาชนได้ค่ะ
นายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อน สัตวแพทย์ชำนาญการประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่า
อุณหภูมิที่ลดลงอย่างเฉียบพลันในช่วง สาม วันที่ผ่านมา ส่งผลกระทบโดยตรงกับสัตว์ป่า
จึงอยากฝากเตือนประชาชนให้ระมัดระวังงูและสัตว์มีพิษที่อาจจะเข้าไปหลบซ่อนเพื่อหาความอบอุ่นในบ้าน
ถ้าหากพบเจอสัตว์ป่าเหล่านี้สามารถแจ้งไปที่สายด่วน หนึ่งสามหกสอง ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือและนำสัตว์เหล่านี้กลับคืนสู่ป่าทันที
นอกจากนี้ยังพบว่าช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาช้างป่าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ออกมารับไออุ่นบนถนนมากขึ้นในช่วงกลางคืนเพราะในป่าอากาศหนาวเย็น
จึงฝากเตือนประชาชนที่เดินทางผ่านหรือเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานต่างๆช่วงนี้ให้ระมัดระวังช้างบนถนน
ไม่ควรบีบแตรหรือใช้ไฟสูง เพราะอาจจะทำให้ช้างตกใจและเข้ามาทำร้ายได้
ส่วนฝูงลิงและสัตว์เลื้อยคลานอย่างเช่นงูเหลือมขนาดใหญ่ที่มักจะออกมานอนผึ่งแดดรับไออุ่นในถนนช่วงกลางวัน
ผู้ที่สัญจรไปมาก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะอาจจะเหยียบสัตว์เหล่านี้ได้ หรือหากเป็นจักรยานยนต์จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ